วันนี้ขอสตาร์ทกันด้วยเรื่องราวดีเลยดีกว่าอนุโมทนาสาธุนะคะ
มังกรนักแสดงดาวร้ายใจดีนะคะเรานำเสนอกันข่าวไปก่อนหน้านี้
แล้วคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะพี่มังกรเนี่ยนะไปงานอุปสมบทค่ะกราบลาเลยหลังจากที่แกป่วย
หายจากโรคร้ายนั่นเอง
พิธีเนี่ยจัดขึ้นที่วัดโปร่งพานอินอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ฝูงไปร่วมพิธีกันไม่น้อยเลยนะคะ
แล้วก่อนเข้าพิธีค่ะพี่มังกรไปจุดทูปบอกกล่าวท้าเวสสุวรรณ
ที่ตั้งอยู่ภายในวัดองค์ใหญ่องค์นี้เลยคุณผู้ชม
นี่เลยนะคะพี่มังกรศรัทธาแล้วก็นับถือองค์ท้าเวทมากเลย
แล้วก็เชื่อว่าที่เจ้าตัวหายป่วยจากโรคร้ายในครั้งนี้
เชื่อว่าบารมีของพ่อปู่นี่แหละค่ะ
คุ้มครองให้หายวันหายคืนหายดิบหายดี
แล้วที่บวชครั้งนี้ก็เพื่อตอบแทนบารมีองค์ท้าเวสสุวรรณด้วยคุณผู้ชม
ไม่เท่านั้นอันแน่ขึ้นมาปุ๊บเลยนะ
นี่แหละค่ะเลขทูปที่พี่มังกรจุดนะได้เลขมา
เลขเบิ้ลอีกแล้วเขาบอกว่าพอมันออกช่วงใกล้แบบวันเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้
มันจะเป็นเลขเบิ้ล โอ้ เลขเบิ้ลไง น่ะ นี่ค่ะและก่อนเข้าพิธีในโบสถ์นะคะ
ก็ต้องแห่หน้ากันก่อนคุณผู้ชมค่ะตะละแลนตันตันตันตัน
ใช่นะคะนางฟ้า ไปรับบุญเป็นนางฟ้านะคะ
เครื่องเสียงแตรวงนางฟ้ารำหน้าขบวนพร้อมสับจริง
แล้วคุณผู้ชมดูภาพนะนี่เดี๋ยวให้ดูมันจะมี

นี่ น่ากลัว
น่ากลัวเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นพิธีโบราณคุณผู้ชม
เหมือนเป็นการทดสอบความตั้งใจของคนบวช

เราจะบวชเรียนได้สำเร็จถือว่าเป็นสีสันในวันพิธี
คุณผู้ชมนะซึ่งหลังจากที่ทำพิธีเสร็จค่ะ
มังกรก็ได้ฉายาว่าพระวรกรนัตตธิโก
แปลว่าผู้มีความเจริญค่ะ
เจ้าตัวจะศึกษาธรรมะเป็นเวลาเก้าวันนะคะ
จะลาศิกขามารับงานแสดงต่อไปค่ะ

นะคะ ค่ะนอกจากได้ตัวเลขเราก็ได้เห็นประเพณีโบราณด้วยเนาะ